หลายคนเขาก็มีโปรแกรมว่าจะไปช้อปปงช้อปปิ้งเก็บเงินไว้ก่อนนะคะสาวค่ะ
เพราะว่าสามหนุ่มเนื้อทองในวงการบันเทิงบ้านเรา
เขามีโฟโต้บุ๊กเล่มแจ่มมาฝากกัน
พาคุณผู้ชมไปติดตามกันก่อนเลยว่าเป็นโฟโต้บุ๊กของใคร

สามหนุ่มเนื้อทองของคุณ
เขาเนื้อทองจริงเห็นแค่แผ่นหลังก็รู้แล้วว่าหล่อมากนะคะ
ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาอุดหนุนผลงานชิ้นสำคัญของสามพระเอกตัวท็อปในวงการ
เวียสุกลวัฒน์เคนภูมิมาริโอเมาเลอร์นะคะ
เพราะว่าล่าสุดสามหนุ่มเขาส่งโฟโต้บุ๊กสุดพิเศษออกมาให้ได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้ว
ซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มมาริโอบอกว่าโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ไม่เพียงแต่จะให้พวกเขาได้อวดซิกแพคในอิริยบทสุดชิล
ท่ามกลางวิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามของเขื่อนเชี่ยวหลาน
ผ่านฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพสุดหล่ออย่างอเล็กธิรเดช

แต่ว่างานนี้เนี่ยจะยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วย
เพราะว่ารายได้จากการจำหน่ายหลังหักค่าใช้จ่าย

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยทางภาคใต้ค่ะ
มี น้องอเล็กซ์ธิรเดชมาช่วยถ่ายด้วย
มีเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมมาช่วยกันถ่ายอะไรอย่างนี้ก็
เป็นโฟโต้บุ๊กที่ผมว่ามันมีความน่ารักแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเลย
รูปสวยแล้วมีเดินป่าเดินอะไรด้วย
แล้วก็มีภาพแบบมีติดเลสนิดนึงก็
มีอะไรอย่างเงี้ยซิกพงซิกแพค

แต่ว่าผมก็อยู่กับเขาด้วยครับแล้วก็เก่งสุดชีวิตเลยครับ
อยากให้ดูว่าโอ้เก่งได้ขนาดไหนครับผม

ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะเก่งเพื่อหนังสือเล่มนี้ครับ
เล่มประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
ไม่ถึงห้าพันครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ